ก็อย่างที่บอกนะตอนนี้หลายคนก็เริ่มอยากจะเดินทางท่องเที่ยวแล้ว
เพราะว่ารัฐบาลเองก็ปลดล็อกระยะที่ห้ากันไปเรียบร้อยแล้ว
รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงที่ชอบการท่องเที่ยวหนึ่งในนั้น

คือเดิมทีเป็นนักเดินทางอยู่แล้วเพราะว่าทำรายการท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
แต่ว่าเจอพิษโควิดสิบเก้าก็เลยทำให้ต้องพักการเดินทางไป
พร้อมกับพักงานร้องเพลงด้วยนะคะ
และทันทีที่สถานการณ์ดีขึ้นแบบนี้
โอ้โหพี่ไอซ์ไม่รอช้าแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวทันทีจ้า
ไอ้บอกว่านอกจากจะได้ชาร์จแบตตัวเองแล้วเนี่ย
ก็ตั้งใจเป็นสื่อกลางเพื่อกระจายข่าว
ให้ทุกคนรู้ว่าตอนนี้สามารถท่องเที่ยวได้แล้วนะ
แต่ยังคงต้องระมัดระวังตัวเองอยู่เสมอ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นทั้งการท่องเที่ยว
เศรษฐกิจของประเทศไทยไปในตัวเลยนะคะ
ส่วนพักหลังที่เห็นขยันอวดหุ่นบ่อย
ไม่ได้จะมาเอาดีด้านหุ่นแบบลุคเซ็กซี่นะจ๊ะ
แต่ว่าอยากจะเก็บภาพตัวเองช่วงที่แบบหุ่นฟิตอะ
เก็บไว้ดูก็เท่านั้นเอง
เรารู้จักกับพี่ที่ทำโรงแรม

อยากให้เราเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงด้วยที่ที่บอกว่าเออ

ไม่คือไอซ์มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไอซ์แบบปล่อยตัวเองแบบว่า
คือกินตามใจพอตั้งใจกลับออกกำลังกาย
ก็รู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันเริ่มมาเว้ย
ว่าครั้งหนึ่งแบบเคยคือเคยมีหุ่นแบบนี้มาตอนเป็นวัยรุ่น
แล้วก็ปล่อยตัวเองจน เบอร์บะ
แล้วก็กลับมาพยายามเออฟิตร่างกายอีก